การระทึกตำรวจเขาสืบมาว่าจะมีพ่อค้ายาเสพติด
ไปส่งยาเสพติดก็เลยเอารถกระบะไปดัก
เจอคนร้ายไปจอดอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง
คนร้ายขับรถพุ่งชนรถตำรวจ
หนีการจับกลุ่มของตำรวจสุดท้ายชนไปหมดเลยนะฮะ

แต่คนร้ายยังสละรถแล้วก็ไปขโมยรถของชาวบ้าน
สุดท้ายหนีหายไปได้อย่างไร้ร่องรอย
ไปดูภาพเหตุการณ์ประทึกที่เกิดขึ้นครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเห็นไหมรถกระบะนี่ของตำรวจนะ

เสียงปืนดังขึ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นเสียงปืนจากฝั่งตำรวจ
ว่าฝั่งคนร้ายที่เป็นพ่อค้ายาเสพติดนะฮะ

คลองสองอำเภอครองหลวงปฐุมนะครับ

แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเสียงปืนเราก็ได้ยินอย่างชัดเจน

ยักษ์แปดหนึ่งเจ็ดสามกรุงเทพเนี่ย

อยู่กลางซอยอายาลายี่สิบ

สภาพรถยับเยินเต็มไปหมดเลย
ถูกยิงพลุนเลยด้านหน้าก็

นะตัวถังเป็นรูโหวสามแห่ง
คนร้ายทราบภายหลังคือนายอาทิตย์ผานรัศมีอายุสามสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ในรถจริงแล้วเนี่ยไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายเหมือนกับว่าเขาเอาติดตัวไปด้วย
เหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นหลังจากตำรวจฝ่ายสืบสวน
สืบไปสืบมารู้ว่าเดี๋ยวจะมีการส่งยาเสพติดในโรงแรมแห่งหนึ่งบริเวณถนนเลียบคลอง
ตำรวจก็เลยเอากระบะไปจอดปิดเอาไว้แต่คนร้าย ไหวตัวทันครับเปิดประตูออกมาขับรถเก๋งถอยชน
ตำรวจเปิดทางหลบหนีไปรถตำรวจโดนชนเสียหายไปหนึ่งคันคนร้ายขับออกไปไปชนรถจักรยานยนต์ของพนักงานเสียหายอีกหนึ่งคัน
ตำรวจขับกระบะไล่ล่าตัดสินใจยิงยางเพื่อสกัดยับยั้งไม่ให้หนีแต่คนร้ายก็หนีไปได้ครับ
เขาไปจอดซื้อของไปชิงรถกระบะของชาวบ้าน หลบหนีไปอีกไปทำร้ายคนขับรถกระบะคันนั้นอีกนะฮะ
ตำรวจก็พยายามขับรถสกัดจับไปถึงครองสิบสามคนร้ายขับรถหนีมุ่งหน้าไปครองสิบสามแถวแถวหนองเสือ
สุดท้ายหนีไปได้ครับหายไปเลยนะฮะแต่เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นมันมีภาพหลักฐานต่าง
ทีนี้ มีชาวบ้านคนหนึ่งที่เขาโดนขโมยรถกระบะเนี่ยชื่อว่าคุณนารินฟักเย็นอายุ ยี่สิบแปด คนนี้ที่พันผ้าเพราะอะไร
ถูกปืนตีหัว คนร้ายเอาปืนตีหัวเขาขับรถไปกับแฟนสาวในซอยนี้ไปจอดรถซื้อของกล่องสำรองไฟ
ลงจากรถแป๊บเดียวคนร้ายมาครับ คนร้ายขับรถเก๋งมาจอดสภาพยางแตกอย่างที่เห็นแล้วขึ้นมานั่งในรถกระบะของตัวเอง

แฟนสาวก็ด้วยความกลัวก็กระโดดลงจากรถ
สุดท้ายคนร้ายได้รถไปครับตัวเองก็บาดเจ็บ
จนกระทั่งมีพลเมืองดีไปเห็นนะฮะ
ก็เลยพาซ้อนรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ตามไป
แต่มันก็ไม่ทันคุณผู้ชมเอาไปฟังเสียงเจ้าของรถนะครับ
หัวเราเลยนะเราเราก็

ขึ้นรถไปกับเขา ตอนที่เขาลงจากรถมาหนูยังนั่งอยู่ในรถอยู่พอเขาเปิดประตูรถเข้ามาหนูก็กระโดดออกจากรถมันมาก็น่ากลัวแล้วพี่เห็นมันเหมือนรถมันจะพุ่งมาชนเราเลยเราก็กระโดดลงมันด้วยความที่มัน อ๋อ

ส่วนผู้ต้องหาคนนี้ยังจับไม่ได้นะ

ในข้อหากระทำความผิดลักทรัพย์โดยใช้ยานผ่านะ

แล้วก็กำลังสืบสวนเร่งร่า
อยู่เพราะว่าไม่รู้ว่ามีเรื่องของยาเสพติดมากน้อยเพียงใด
ถ้าจับได้ก็แจ้งข้อหาเรื่องของยาเสพติดเพิ่มเติมต่อไปนะครับ